เกิดขึ้นที่วัดแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ
คือที่วัดแสวงหาเนี่ยมีกุฏิไม้สักขนาดใหญ่เลยนะคะ

จากเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสองชั่วโมงในการควบคุมเพลิงนะคะ
พอเพลิงสงบลงไปตรวจสอบด้านในค่ะ
ไปพบว่ามีพระสงฆ์มรณะอยู่ในกองเพลิงสองรูปด้วยกันเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานขอรถดับเพลิงทั้งในพื้นที่เองทั้งจังหวัดใกล้เคียงเอง

เพราะว่ารถดับเพลิงใช้ตั้งยี่สิบเก้าคันเนี่ย
ระดมฉีดน้ำชาวบ้านพระเนนก็ต่างช่วยกันขนย้ายพระพุทธรูปแล้วก็ของใช้ต่างๆออกมาจากกุฏิ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่ากุฏิไม้สักสี่หลังสิบหกห้อง ถูกไฟเผาเสียหายหมด
และด้านในค่ะไปพบพระสองรูปมรณะอยู่ในกุฏิ
ทราบชื่อคือพระสมุพัชชาเชื้อแดงอายุ สามสิบสาม ปี และพระสำริดอิทธิเตโชอายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ
ฟ้อนเชื้อแดงเป็นพ่อของพระสมุพัชชาเล่าว่าช่วงเกิดเหตุตอนที่เพลิงมันยังไหม้อยู่นี่นะ
พ่อยังเห็นพระลูกชายเอาถังใส่น้ำไปช่วยเขาดับเพลิงอยู่เลย
แต่จากนั้นพระลูกชายน่าจะวิ่งกลับเข้าไปในกุฏิไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปช่วยพระสำริด
ซึ่งเป็นพระที่ชราภาพมากแล้วอายุเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นน่าจะหนีออกมาไม่ทันถูกไฟคลอกไปทั้งสองรูปค่ะ
นายวรัฐมาประณีตในอำเภอแสวงหาบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าต้นเพลิงเกิดจากกุฏิทางทิศใต้ของวัด
ประกอบกับช่วงนี้ลมมันพัดแรงค่ะ
ทำให้เพลิงไหม้ลุกลามรวดเร็ว
ลามไปไหม้สาราหลังใหญ่ด้วย
ส่วนสาเหตุตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ารอให้พอถอเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านบาทค่ะ